เดี๋ยวต้องมาดูสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยค่ะตอนนี้บ่ายโมงสิบเอ็ดนาที
เพราะว่าผู้ชุมนุมที่ปักหลักอยู่ตรงนั้น
กำลังจะเตรียมเคลื่อนขบวนไปที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริกิจ
แล้วก็ตำรวจก็มีการวางกำลังเข้มข้นนะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดจากผู้สื่อข่าวของเราค่ะ
คุณสิริวัณรักษัตริย์คุณสิริวัลค่ะ
บรรยากาศล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะเชิญค่ะ
คุณอริยาคุณสืบสกุลค่ะบรรยากาศล่าสุดที่แยกอโศกมนตรี
ณขณะนี้นะคะอย่างที่เดี๋ยวจะให้ไปชมภาพสด
ณขณะนี้เลยนะคะจะเห็นว่ากลุ่มรัศดรหยุดเอเป็ก
ได้นัดรวมตัวกันนะคะโดยยืนยันว่าวันนี้ค่ะ
จะต้องเดินเท้าไปที่บริเวณด้านหน้าศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริกิจให้ได้นะคะ
เพื่อที่จะไปยื่นหนังสือข้อเรียกร้องค่ะโดยเฉพาะเรื่องของการ
หยุดฟอกเขียวกลุ่มนายทุน ที่รัฐบาลจะเอื้อประโยชน์ให้กับ
ในครั้งนี้นะคะซึ่งมวลชนที่มารวมในครั้งนี้นะคะ
สะท้อนถึงภาพที่มีความล้าหลังนะคะ
ส่วนเรื่องของการจราจรนะคะณขณะนี้เนี่ยจะบอกบอกได้เลยว่า
ถนนอโศกมนตรีถนนสุขุมวิทย์นะคะขาออกที่มุ่งหน้าไปทางบางนานั้นนะคะ
การจราจรติดขัดเป็นอย่างมากเลยค่ะเนื่องจากว่า
กลุ่มมวลชนเนี่ยบางส่วนเนี่ยมีการลงถนนหนึ่งเลนนะคะ
แล้วก็มีกำลังตำรวจ ยืนบล็อกอยู่นะคะไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
ขยับไปบริเวณบริเวณด้านหน้าแยกอโศกมนตรีที่อยู่เลยแนวกั้น
สกายวอล์กไปนะคะ ขณะที่บริเวณฝั่งถนนแยกอโศกมนตรี
เนี่ยจากที่เห็นภาพสดสดณขณะนี้นะคะมีการเตรียมความพร้อม
โล่กำบังนะคะไว้ครบมือเลยค่ะมีการตั้งแถวบริเวณใต้แนว
หลังแนวรั้วรวดหนามค่ะเพื่อที่จะกันไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเดินเท้าไปค่ะ
วันนี้นะคะวัตถุประสงค์ของกลุ่มผู้ชุมนุมก็บอกว่าจะไม่มีการเจรจานะคะ
ไม่มีการต่อรองใดใดทั้งสิ้นนะคะจะขอเดินเท้าเข้าไปยื่นหนังสือ
เพื่อที่จะแสดงเจตนารมณ์เท่านั้นค่ะคุณอารยาคุณสืบสกุลค่ะ
ด้วยนะครับก็ต้องดูว่าการเคลื่อนไหวจะสามารถไปถึงที่ศูนย์ศิริกิจได้หรือเปล่านะฮะ